ในช่วงสงกรานแบบนี้มีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าคอรมอเขาไฟเขียวยกเว้นค่าผ่านทางมอเตอร์เวย์
สายเจ็ดแล้วก็สายเก้าเป็นเวลาเจ็ดวันเลย
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
นายสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงได้เปิดเผยนะครับว่า
เมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมาที่ประชุมครม.มีมติ
ยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทางบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง
ของกรมทางหลวงจำนวนสองสายทางในช่วงสงกรานต์รวมเจ็ดวันครับ
ถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันอังคารที่ สิบแปด เมษายนนี้ครับ
อินบางพลีและช่วงพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียนครับเนื่องจากว่าในช่วงสงกรานต์ของปีนี้

คาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมาก
เดินทางกลับภูมิลำเนาครับ
จะส่งผลให้การจราจรติดขัดในทุกสายทางที่ออก
และเข้ากรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จึงยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทาง
บนทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดและหมายเลขเก้า
เพื่อเป็นการช่วยสนับสนุนให้ประชาชน
สามารถเดินทางได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
อีกทั้งยังช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ลดภาระค่าคลองชีพของประชาชน
รวมทั้งลดการใช้พลังงานของประเทศ
และลดมลพิษทางอากาศอีกด้วยครับ
การเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชน
ถือเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยว
ซึ่งคาดว่ารายได้จากการท่องเที่ยว
ก่อให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของประเทศ
คิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทครับ

เขาจะให้ขึ้นมอเตอร์เวย์ฟรีสองสาย
ก็คือสายเจ็ดและสายเก้าครับ
ตั้งแต่ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีของวันพุธก็คือวันนี้
ไปจนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาของวันอังคารที่ สิบแปด เมษายน
ก็คือวันอังคารหน้านู่นเลยคุณผู้ชมฮะ
ขึ้นฟรีเลยทั้งหมดนี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกการจราจร
แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วย
นั่นเองแถมยังลดมลพิษด้วยนะครับ